พาไปดูเลยแล้วกันนะฮะว่าจะมีกระดูกอะไรบ้างนั้น

คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่า
คนไทยส่วนหนึ่งเมื่อเจออะไรแปลก
หรือเป็นสิ่งมีค่าก็มักเชื่อว่าจะมาให้โชค
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการขอโชคกับกระดูกสัตว์
จะมีกระดูกของอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่จังหวัดอุทัยธานี
ไปดูชาวบ้านขอโชคลาภจากกระดูกของช้างที่กลายเป็นหิน
มากันที่วัดหาดทรายงาม
หมู่แปดตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ที่นี่มีชาวบ้านกำลังจุดธูปกราบไหว้ขอโชคลาภจากกระดูกช้างที่กลายเป็นหิน
น้ำหนักเกือบสามกิโลกรัม
อีกทั้งลักษณะคล้ายกับกระดูกสัตว์ในยุคดึกดำบันอีกด้วย
คุณตาชายผู้เท่าของหมู่บ้านเล่าว่า
เมื่อห้าปีก่อนเจ้าอาวาสวัดหาดทรายงามได้ขุดลอกสระน้ำบริเวณวัด
แล้วก็ได้พบชิ้นส่วนนี้ที่ดูคล้ายกระดูกสัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์
และคาดว่าน่าจะมีอายุหลายร้อยปี
จึงนำมาทำความสะอาดและเก็บรักษาไว้ที่วัด
โดยชาวบ้านเชื่อว่ากระดูกช้างกลายเป็นหินนี้
น่าจะมีพลังช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลออกจากตัว

งานนี้ชาวบ้านต่างพากันนำทูบเทียนมาจุดกราบไหว้
และใช้แป้งโรยไปรอบเพื่อส่องหาโชคกันตามความเชื่อ
มาต่อกันที่จังหวัดสตูลในช่วงใกล้วันประกาศรางวัลแบบนี้
ชาวบ้านมักจะมาขอโชคจากกระดูกวานที่บ้านหลังนี้ครับ

ลูกปลาวาน

สองสามแสนแล้วค่ะ
ที่นี่คือบ้านของคุณทิพวรรณสันสาบู
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หกทับห้า หมู่สี่ ตำบลขอนคลาน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล
ในช่วงใกล้วันประกาศรางวัล
ชาวบ้านมักจะมาขอโชคลาภกับกระดูกของวานหัวถุย
โดยจะมีหลายชิ้นส่วนทั้งโครงกระดูก กระดูกหลัง เขี้ยว และส่วนอื่นๆอีกมากมาย
อีกทั้งยังมีอำพันทะเลหรืออ้วกวานที่เก็บมาจากซากของวานอีกด้วย
คุณทิพวรรณเล่าว่ากระดูกและชิ้นส่วนต่างๆของวานที่ตนเก็บไว้นั้น
ได้ให้โชคลาภกับตนมาตลอดและยังช่วยให้การทำมาหากินคล่องขึ้น
ส่วนชาวบ้านก็มักจะมาขอดูพร้อมกับนำแป้งมาลูบถูถู
เพื่อให้โชคลาภปรากฏ จากนั้นนำโชคที่ได้ไปเสี่ยงดวงตามความเชื่อ
เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นี่แหละครับเป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณผู้ชม
เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่ากระดูกเหล่านี้จะสามารถบูชาได้ด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กระดูกที่ถืออยู่ขอได้ไหม
ขอได้ไหม โอเคไป อ่าได้เลยครับคุณชนะไปครับเลย ครับ
คนนะไม่ใช่แมว อ๋อเหรอ ไม่ใช่แมวหมา
ปะโถเอ้ยคุณ จูด้งเรื่องของเรื่องเห็นแล้วอยากแทะ ค่ะ
ชอบเล้งเหรอฮะ กิน เอาวันนี้ยังไงขอบคุณคุณจูด้ง
ด้วยนะ สวัสดีครับ ดำน้ำหากระดูกที่โยน